ถึงประเด็นข่าวนี้จะร่วมแสดงความคิดเห็นก็ไม่ผิดแปลกค่ะ
เพราะว่าคนไทยข้อนประเทศให้ความสนใจกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
เรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สาม
งบประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
คือการตั้งคำถามจากสังคม
สังคมไม่ได้บอกว่าให้ยกเลิกการซื้อเรือดำน้ำ
แต่บอกว่าเลื่อนไปก่อนได้ไหมตอนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยพูดจริง
กระเป๋าฉีกแล้วรายรับมันไม่พอกับรายจ่ายรายรับมาจากอะไร
ภาษีประชาชนก็เก็บไม่ได้ตามเป้ารายรับมาจากอะไร
มาจากเรื่องของการส่งออกปรากฏว่าเมื่อวานนี้กระทรวงพาณิชย์ค่ะ
มีการแถลงตัวเลขส่งออก เจ็ด เดือนที่ผ่านมาติดลบ เจ็ด
แล้วคาดว่าทั้งปีจะติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไร
แปลว่ารายรับของเราไม่พอกับรายจ่ายที่สำคัญต้องให้กระทรวงการคลังไปกู้เงินเป็นหนี้เป็นสินด้วย
เพราะฉะนั้นเลื่อนออกไปก่อนได้ไหมแต่ค่ะ
ทหารเรือก็ยังบอกว่าจำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องซื้อค่ะ
ของมันต้องมีความดันทุรันสูงนะคะ
แต่ว่าที่สุดแล้วค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการจะใช้งบประมาณเนี่ยก็ต้องผ่านสภาถูกไหมฮะ
แต่ว่าการที่จะผ่านสภาก็ต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
เรียกว่าคณะกรรมธิการวิสามันพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
ซึ่งชุดใหญ่เนี่ยก็มีชุดย่อยไปอีกแปดชุดหนึ่งในแปดชุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการผ่านไปแล้วนะคะ
สำหรับเรื่องของการอนุมัติให้จัดซื้อเรือดำน้ำลำที่สองและลำที่สาม
ที่ชื่อว่าชุดคณะอนุกรรมการจัดซื้อจัดจ้างคารุพันธ์นะคะ
แต่ทีนี้เมื่อวานนี้ก็มีการพิจารณากันสำหรับกรรมธิการวิสามัญพิจารณางบชุดใหญ่
ทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมสำหรับคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมีด้วยกัน เจ็ดสิบสอง กรรมาธิการ เจ็ดสิบสอง คนนี่ค่ะ
โต้โผเลยนะคะที่บอกว่าไม่เอาเรือดำน้ำคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
เมื่อวานนี้ก็มีอาการชุลมุนวุ่นวายเล็กน้อยนะคะที่สุดแล้วคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมาธิการชุดนี้
แทนคุณอุตตมสาวนายนที่ออกไปเนี่ยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยก็คุยถกกันเยอะมากแต่ว่ารายละเอียดมันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเห็นบอกว่ามีการดึงเกมกันถึงขั้นว่าต้องมีการประชุมลับเมื่อวานนี้คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะที่ปรึกษาของคณะกรรมธิการชุดนี้ก็ไปด้วยนะคะคุณสันติบอกว่าที่สุดแล้วต้องให้ทุกคน

ให้มีการจัดซื้อเรือดำน้ำหรือไม่ค่ะกรรมาธิการซีกรัฐบาลได้มีการเสนอให้เลื่อนวาระการซื้อเรือดำน้ำออกไปก่อนแต่นี่ค่ะคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสพรรคประชาเอ่อพรรคเพื่อไทยนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการก็บอกว่าไม่เห็นด้วยก็เลยทำให้มีการโต้เถียงกันไปมาสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็เสียงส่วนใหญ่ลงมติให้เลื่อนวาระการพิ

เลยนะคะบอกว่าโครงการนี้มีความจำเป็นต้องสร้างความมั่นคงความปลอดภัยให้กับประชาชนและทรัพยากรของชาติแม้ไม่ได้มีการรบ หรือเอาไว้สู้กับใครแต่มองในเรื่องของยุทธศาสตร์คือเอาไว้ขู่เพื่อนบ้านนั่นแหละว่าเฮ้ยบ้านเราก็มีนะเรือดำน้ำขนาดใหญ่ สองสาม ลำเอาไว้คือมีแสนยานุภาพเนี่ยนะคะ แต่ท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์ที่ประกาศจุดยืนบอกว่าให้ชะลอออกไปก่อนเนี่ยเราก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ
พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคร่วมของท่านเนี่ยก็มีเสียงในคณะกรรมาธิการหกเสียงเนี่ยนะคะ จะต้องมีการเลื่อนออกไปพรรคประชาธิปัตย์ว่าอย่างนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็เป็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมีการไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็อีกเสียงหนึ่งที่บอกว่า ยังจำเป็นเรือดำน้ำยังจำเป็นสำหรับกองทัพเรือเพราะมันเป็นเรื่องของ
ยุทธศาสตร์และประเทศเพื่อนบ้านเขาก็มีกันและหากฝ่ายค้านต้องการเห็นสัญญา จี ทู จี อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของสัญญาเก๊ไม่เก๊สัญญา จี ทู จี เรื่องของเอกสารต่างๆที่มีการมอบอำนาจไปเนี่ยนะคะว่ามีหรือเปล่าเรื่องนี้พลเอกประวิตรบอกว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายค้านอยากจะเรียกดูเอกสารก็พร้อมที่จะให้ดูนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันยาวไปวันศุกร์นี้ ยี่สิบแปด สิงหาคมเนี่ยนะคะก็จะเรียกทรเข้ามาให้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าถ้านะอันนี้เป็นเสียงของประชาชนนะถ้าปากท้องของประชาชนอิ่มนะ จะไม่มีเรื่องราวดราม่าเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำมาถกเถียงกันเลย
เพราะอะตอนนี้ประชาชนในประเทศอยู่ดีมีสุขแล้วเรื่องของกองทัพเรื่องของสัญญาภาพเอาก็ว่ากันไป ความมั่นคงก็ต้องมี
มันต้อง balance กันแต่ณตอนนี้ที่มันเกิดดราม่าเพราะอะไรเพราะคนในประเทศมันยังไม่อิ่มพอ เลยเลยกลายเป็นดราม่าขึ้นมาแบบนี้ อืม
นะฮะ อดอยากกันจะไปซื้อเรือดำน้ำถามถึงความจำเป็นนะคะว่าจำเป็นหรือเปล่านะตอนนี้คุณผู้ชมติดตามกันต่อนะคะ
แต่ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ ไปดูที่ชลบุรีพัทยากันหน่อยนะคะคือมีคนไทยเนี่ยกลับมาจากประเทศอิสราเอลเขาก็ต้องมีการมากักตัว
State Quarantine ถูกไหมคะสิบสี่ วันตามที่รัฐบาลกำหนดสบคกำหนด ปรากฏว่าคุณผู้ชายคนนี้ค่ะอายุ สามสิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
คุณพลพรมงามเดินทางกลับมาจากอิสราเอลไปพักอยู่ที่โรงแรมที่พัทยา
เขากระโดดตึกลงมาเสียชีวิตนะคะคือกลับมายี่สิบห้าเข้าพักที่โรงแรม
แล้วก็ยี่สิบหกกระโดดจากอาคารที่พักเสียชีวิตทันทีที่จุดเกิดเหตุ
เรื่องนี้ค่ะพลโทคงชีพตันตรวานิชโฆษกระทรวงกลาโหมบอกว่า
คือพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็แสดงความห่วงใหญ่แล้วก็แสดงความเสียใจไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะสืบหาสาเหตุอยู่ว่าเกิดจากอะไรกันแน่
ที่คุณพลตัดสินใจกระโดดมาจากอาคารที่พักจนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของเรือดำน้ำกับเรื่องของคนที่กักตัวโควิดสิบเก้า